มีคุณครูท่านหนึ่งนะคะชื่อว่าครูแจ๋ว
มีคนร้ายเป็นผู้ชายตัวใหญ่เลยนะ
สูงสักร้อยเจ็ดสิบได้ก็บุกเข้าไปในบ้าน
ตั้งใจเหมือนกับจะข่มขืนครูอะ
จับครูกดแบบเอามือปิดปาก
แจ๋วก็สู้แบบกัดมือคนร้ายคือสู้เต็มที่
ไปสักห้านาทีรู้ว่าสู้ไม่ไหวแล้วคนร้ายตัวใหญ่มาก
แจ๋วก็เลยแกล้งตาย
คือนอนนิ่งเลยคุณภาคภูมิแล้วก็กลั้นหายใจด้วย

คนร้ายก็ตกใจวิ่งหนีออกไป
ครูแจ๋วก็เลยรอดมาได้แล้วก็แจ้งตำรวจเนี่ยค่ะ
ตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกดแล้วก็ที่สพบ้านโดนอาวนะคะ

เป็นบ้านพักของคุณครูนะคะในอำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
เพราะว่าคนร้ายบุกเข้าไปตอนดึกนะคะประมาณตี๓

แจ๋วนอนหลับอยู่บ้านเพียงลำพัง
แล้วก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตูเป็นประตูเหล็กข้างบ้าน

เพราะว่าประตูนั้นมันมีเป็นเหล็กเส้นเล็กคล้องเอาไว้
ไม่ได้เป็นแบบแม่กุญแจไม่ได้เป็นกุญแจล็อก

เป็นผู้ชายคนหนึ่งเดินมาสูงสักเกือบร้อยเจ็ดสิบ
เดินมาที่หน้าประตูบ้าน ดึงลูกบิดจนหลุดออกอะค่ะ
แจ๋วเห็นแล้วก็ตกใจรีบลุกขึ้นไปล็อกประตูห้องนอน
แต่คนร้ายผลักเข้าไปได้แล้วก็สู้ขัดขืนนะคะ
คนร้ายใช้แขนกดหน้าอกของครูแจ๋วเอาไว้
แล้วก็เอามือปิดปากครูแจ๋ว
แจ๋วกัดเลยนะกัดมือคนร้าย
แต่ครูแจ๋วก็ถูกบีบคอแบบแรงมากอะค่ะ
ครูใช้นิ้วมือทั้งสองข้างกดไปที่หายปลาร้าของคนร้ายด้วย
แจ๋วนี่สู้นะทั้งกัดมือทั้งกดคอคนร้ายอะค่ะ
แต่ครูแจ๋วบอกว่าสักห้านาทีมันไม่ไหวจริง

แล้วผู้ชายก็ตัวสูงแบบร้อยเจ็ดสิบอย่างนี้ครูแจ๋วบอกสู้ไม่ไหว
ตัดสินใจแกล้งตายนอนนิ่งกลั้นหายใจ
คนร้ายตกใจนึกว่าครูตายก็รีบวิ่งหนีออกไป
แล้วก็วิ่งเปิดประตูออกไปเนี่ยนะคะ
คุณครูก็เลยโทรแจ้งตำรวจเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ตำรวจบอกว่าเนี่ยคุณครูเนี่ยเสียงยังแหบอยู่เลย

แล้วก็เลยเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงนะคะ
ครับพอไว้เฉยก็ป้องแป้งป้องแป้งอันนี้ก็เลยตื่นเนี่ยอย่างเงี้ยครับเงี้ย ก็เลยตื่น อืม ทำยังไงนะมัน ครับ ดึงนี่หลุด สองสามครั้งก็หลุดแล้วก็เข้าไปในบ้านแล้วก็ บิดลูกบิดเข้าไปในห้องนอนแล้วก็ตะลุมบอลกันเลยครับ จากการสอบสวนของตำรวจ
ก็ทำให้ทราบว่าครูแจ๋วครูอยู่บ้านลำพัง

ที่บ้านนี่ติดกล้องวงจรปิดไว้สี่ตัว
แต่ว่ามันไม่ครอบคลุมทั้งบ้านนะครับ
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ไม่พบภาพคนร้ายเลยนะทั้งสี่ตัวเนี่ย
ก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่เคยเข้าออกบ้านหลังนี้
ถึงรู้มุมกล้องวงจรปิดดี
ถึงรู้ว่าแบบเดินตรงไหนถึงจะจับภาพเราไม่เห็นนะครับ
หลังเกิดเหตุผู้มนุยการโรงเรียนที่ครูแจ๋วสอนอยู่
เตรียมหารือกับทางคณะกรรมการสถานศึกษา
แล้วก็คณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานของพื้นที่ด้วยนะครับ
แล้วก็นักเรียนด้วยเพื่อขอความร่วมมือ
ให้จัดเวรยามมานอนเฝ้าบ้านพักครูที่โรงเรียน
แล้วก็มานอนเป็นเพื่อนครูแจ๋วที่บ้านพัก
แล้วก็จะขอกำลังตำรวจให้มาตรวจตรา
กว่าจะจับกลุ่มตัวคนร้ายคนนี้ได้